ของพี่เบิร์ตเล็ก ของพี่เบิร์ตเล็ก ยืนยันเฮ้ย น้ำแข็ง หมายถึงอะไร
พี่เป็นผู้ชายหนูจะมาพูดอย่างนี้กับพี่ไม่ได้
ต่อให้พี่เบิร์ตจะตบโต๊ะน้ำแข็งก็ยังยืนยันว่าของพี่เบิร์ตเล็ก

น้ำแข็งงัดออกมา มันใหญ่กว่าของพี่เบิร์ต
ไหนครับ โอ้โหมันใหญ่จริงว่ะ ดูค่ะ
ผมยอมผมยอม อะยอมปะล่ะโดยเฉพาะทอ
โอ้โหให้ดูท้องงูคุณผู้ชมไม่ได้อะไรเลย
ดอมยิ้มอะไรเขาบอกพี่เบิร์ตเล็กดอมยิ้มอะไร
พี่น้ำแข็งต้องเคลียร์ก่อนที่กล่าวหาพี่เบิร์ตเนี่ย
นี่กล่าวหาซึ่งหน้า อ๋อ เรื่องข่าว เรื่อง
พี่เบิร์ตเล็กเคลียร์ไหม เคลียร์ยอม

ท้องมันบวมเป่งเลยคุณผู้ชมลองพิมพ์ข้อความมาบอกหน่อย
เดาสินี่อะไรอยู่ในท้องอะไก่
เหรอแมวเหรอหมาเหรอ

ผมเดาว่าเป็นแมวหลายตัว
แมวหลายตัวและลูกวัวอะไรจะถูก
ต้องไปถามกู้ภัยมิตรภาพทุ่งสงศ์ค่ะ
เพราะเขาได้รับแจ้งว่าโอ้ยพี่เหลือมตัวยักษ์ตัวใหญ่
ตัวแบบโดยเฉพาะท้องเนี่ยบวมเป่งแบบนี้
อยู่ในสวนของชาวบ้านนะที่หมู่สามค่ะ
ที่บ้านเขากลายทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช

ผู้ใหญ่ชัยผู้ใหญ่หมู่สามเนี่ยพาไปดูเลย
ตรงนี้นั่นแหละที่งูมันอยู่ตัวใหญ่มากเลย
แล้วพยายามนะจะเลื้อยลงน้ำ
ตรงหนองน้ำริมสวนแต่แหมเจ้าหน้าที่เขาจับได้ค่ะ
เอามันใส่กระสอบแล้วที่บอกว่ามันใหญ่เนี่ย
มันใหญ่มันยาวสี่เมตรครึ่งคุณผู้ชม
เขาก็เอาใส่กระสอบแบบทุลักทุเลเลยแหละ
ผู้ใหญ่ชัยบอกว่าในเขียวลูกบ้านนะนะ
วิ่งหน้าตาตื่นมาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผมเจออนาคอนด้า
เฮ้ยจริงเหรอเหมือนอนาคอนด้าในทีวีเลย
แต่พอไปดูท้องบวมเป่งแบบนี้

คิดว่าเอางูมันเขมือบเด็กในหมู่บ้านไป
แล้วเชื่อไหมแต่ละบ้านเขานั่งเช็คชื่อเลย
เอาดูซิเคาะประตูเรียกบ้านนี้ลูกอยู่หรือเปล่า

บ้านนี้หลานอยู่ไหมนับจำนวนเด็กในหมู่บ้าน
ปรากฏว่าไม่มีใครหายค่ะ

เด็กยังอยู่ครบดังนั้นงูตัวนี้มันเขมือบ เอ่อหมู
หมูดินหรือว่าหมูหริ่งที่อยู่ในสวนเนี่ย
เขมือบไปจนท้องมันใหญ่
ไม่ใช่ลูกวัวไม่ใช่แมวหลายตัว
แต่มันเขมือบหมูหริ่งไปคุณผู้ชมท้องใหญ่ขนาดนี้

บางทีพอมันเจอเจ้าหน้าที่มันจะขย่อนออกมา

เขาลาแล้วนะบอกว่าขอตัวก่อนค่ะ
พอเนี่ย คุณเบิร์ตเล็กกลับมาแล้วมีหัวหน้าหน้าหัวเราะเข้ามาเลย
ไม่ไปแล้วเหรอพี่แม่ดูต่อเลยนะคราวนี้